คุณไอซ์รัชนกนะคะวันนี้โพสต์บอก

อะไรทำไมลูกน้องพี่มีปัญหากับไอซ์จังเลย

มันมีคนโพสต์ภาพคุณไอซ์นั่งอยู่ในสภาท่านี้แล้วเขียนบอกว่า
ที่นี่สภาหรือโรงหนังนั่งยังไงช่วยให้เกียรติสถานที่ด้วยค่ะ
โอ้โห อ้าวก็คือตำหนิคุณไอซ์อะเนาะว่านั่งไม่เหมาะสม
ไหนมีมีต้นโพสต์ไหมเจ้าของโพสต์ไหม

อันนี้คือภาพที่เขาไปแคปมาใช่ไหม
นี่ที่นี่ที่ไหนครับเนี่ยในสภาหรือโรงหนังครับ
กรุณาให้เกียรติสถานที่อันทรงเกียรติหน่อยได้ไหม
ปวดหัวเลยเจอแบบนี้ไอซ์รุงรัง ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งโพสต์เอาไว้พร้อมภาพนี้
ถ้าเป็นภาพคุณไอซ์ก็คือกำลังนั่งใช้โทรศัพท์มือถืออยู่
ใช่แล้วรู้สึกว่าขาจะเหมือนจะนั่งไขว่ห้าง
แต่ว่าหัวเข่าสูงขึ้นมาพิงเกยโต๊ะหรือเปล่าไม่แน่ใจ
จากภาพนะนี่ดูจากภาพนะคะครับ
คุณไอซ์ก็เลยพิมพ์ข้อความติดแท็ก

ลูกน้องพี่วันทำไมชอบมีปัญหากับไอซ์จัง
ทั้งที่เวลาพี่วันทำอะไรดีไอซ์ช่วยแชร์ให้ตลอด

ในรูปไอซ์กำลังหาอ่านไฟล์ข้อบังคับการประชุมรัฐสภาอยู่
เท่าที่อ่านเขาก็ไม่ได้บอกนะว่าท่านี้ห้ามนั่ง
พี่วันเคยอยู่ในสภาช่วยบอกลูกน้องหน่อยค่ะ

ตั้งแต่ได้ตำแหน่งยังไม่ได้หยุดเลย

สภามีเกียรติได้ไม่ใช่คนที่อยู่
ไอซ์คิดว่าเป็นคนหนึ่งที่ทำงานคุ้มภาษีทุกบาทแน่

ปลผังการนั่งประชุมสภาในวันนั้น
ถ้าดูจริงมุมกล้องที่ถ่ายภาพไอซ์ภาพนี้มาเนี่ย

นั่นมันคือที่นั่งสอสอของพรรคพลังประชารัฐนะ

มันคือที่นั่งของสอสอภักดิ์พลังประชารัฐ

นอกจากนี้ยังมีการโพสต์เพิ่มเติมในคอมเมนต์ต่อด้วยนะคะว่า

ล่าสุดมีทักมาขู่ทำร้ายร่างกายและเอาชีวิตค่ะ
เอาเป็นว่าถ้าไอซ์และทีมงานเป็นอะไรไป
ก็ขอฟ้องประชาชนเอาไว้ตรงนี้เลยนะคะ
ไหนทักมานี่เหรอในอินบ็อกซ์ใช่ไหม
ใช่ไหนขอดูหน่อยสิพี่อุ๋ยช่วยอ่านให้ดีสิคะ

อย่าหาว่าผมไม่เตือน
นี่ดูสิดูสิดูสิเลื่อนลงมาเลื่อนลงมา

ลบโพสต์ด้วยครับอย่าหาว่าผมไม่เตือน
แล้วจะเดือดร้อนนะครับเวลาผมทำผมทำเจ็บนะครับ
เลยขอฟ้องประชาชนต่อเนื่องไว้ตรงนี้เลยละ

ซึ่งเราก็สอบถามโทรไปสัมภาษณ์คุณไอซ์นะคุณไอซ์ให้สัมภาษณ์นะคะ
บอกว่าเรื่องแบบนี้มีมาเรื่อยเลยตั้งแต่ตอนหาเสียงเลือกตั้งตอนนู้นแล้ว
คุณไอซ์ก็เลยรู้สึกว่ามันควรจะต้องพอสักทีได้แล้วหรือยัง
นี่จะขอเป็นครั้งสุดท้ายที่ไอซ์จะพูดถึงเขา
เพราะคิดว่าต่อจากนี้คุณวันอยู่บำรุงน่าจะเตือนลูกน้องว่าพฤติกรรมแบบนี้มันไม่เหมาะสม
และก็ทำให้คุณวันเองดูไม่ดีด้วย
แล้วก็ระบุเลยบอกว่าการโพสต์เป็นการโฟกัสผิดประเด็น
เพราะอย่างแคปชั่นที่หลายคนมองว่านั่งไม่เหมาะสมเพราะเป็นสภาอันทรงเกียรติ
ส่วนตัวไอซ์มองว่าสภาจะทรงเกียรติได้ไม่ใช่เพราะคนที่อยู่ในสภาเป็นผู้รากมากดี
เป็นชนชั้นนำแล้วมารวมกันอยู่ในสภาแล้วถึงทรงเกียรติ
แต่สภาทรงเกียรติได้เพราะเป็นที่แห่งความหวังของประชาชนเอาปัญหามาแก้ไข
รู้สึกว่าเป็นการให้เกียรติประชาชนที่ทำงานให้คุ้มค่ากับภาษีที่ประชาชนจ่ายให้
และในฐานะที่เป็นผู้แทนราษฎรถ้าจะมีข้อบกพร่องขอให้ประชาชนเป็นคนติว่าเหมาะสมหรือไม่เหมาะสม
ถ้ามันไม่ดีครั้งหน้าไอซ์ก็คงไม่ได้รับเลือกตั้งมาก็เท่านั้นเอง
จากการตรวจสอบก็พบว่าโพสต์ต้นทางที่ตำหนิเรื่องท่านั่งของคุณไอซ์เนี่ยถูกลบออกไปแล้วนะคะ ครับ
คุณวันผู้ที่ถูกติดแท็กไปเนี่ยเห็นไหมติดแท็กคุณวันไปด้วยเนี่ยอย่างไรบ้าง
เข้าไปดูคุณวันไม่ได้โพสต์อะไรตอบโต้ในเรื่องนี้เลยนะคะ
มีโพสต์แค่ตอนห้าโมงเย็นที่ผ่านมาเป็นอิโมจิรูปยกมือไหว้สามอัน
แล้วก็รูปภาพตัวเองพนมมือนะคะเขียนข้อความเรียนเชิญทุกท่านร่วมแจกโรงทานที่วัดบางบอนสิบสองสิงหาคมนี้
แล้วก็ลงชื่อวันอยู่บำรุงเท่านั้นเองค่ะ
คือต้องรอฟังคุณวันเขาด้วยนะเขาอาจจะรู้จักหรือไม่รู้จัก
หรือมีคนไปอ้างชื่ออะไรยังไงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ
เพราะก่อนหน้านี้คุณวันก็เคยออกมาบอกว่ามีคนไปอ้างชื่อเขาบ่อยใช่ไหม
ซึ่งตรงนี้ก็ต้องรอฟังกันต่อไปนะ ใช่ค่ะ